หลังจากที่ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ

เป็นดาบตำรวจไปโกงเงินค่าวัวของชาวบ้าน
มูลค่าความเสียหายวัวของชาวบ้านหลายคนนะคะ

คดีจะมีความคืบหน้าไหมล่ะเขาก็กลัวนะคะ คนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยค่ะ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมค่ะ เมื่อวานนี้
ลงพื้นที่ไปเลยนะคะ ลงพื้นที่ไปด้วยแล้วเอาทนายไปด้วยค่ะ เอาทนายไปเพื่อเป็นการยืนยันว่าเดี๋ยวจะติดตามคดีนี้ให้

คดีนี้แม้ว่าจะเกี่ยวข้องกับตำรวจนะคะ

ชาวบ้านเกือบยี่สิบรายในเพชรบุรีค่ะ

ถูกดาบตำรวจตระเวนชายแดนจากกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสี่ ค่าย
ทำทีมาขอซื้อวัวขุนที่ชาวบ้านใช้เงินลงทุน

หารายได้เสริมช่วงเสร็จฤดูเก็บเกี่ยว
หลังจากนั้นค่ะเอาเงินไปเลยหายไปเลย
วงเงินรวมที่ผู้เสียหาย
เขามีความเสียหายประมาณสิบล้านบาท
ไปแจ้งความไว้แล้วนะคะที่สภ.เมืองเพชรบุรีกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดค่ะวันนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
มาพบพันธุ์ตำรวจเอกวัญชัยขาวรำผู้กำกับการสภ.เมืองเพชรบุรี
มีผู้เสียหายหลายสิบคนบางรายสิ้นเนื้อประดาตัว
โคขุนมันก็แพงอะนะคะอีกทั้งทราบเบื้องต้น
ว่ามีการช่อกงกันเป็นระบบไม่ใช่
ไม่น่าจะมีเฉพาะดาบตำรวจนายนี้น่าจะเข้าข่ายความผิด
เรื่องการฟอกเงินด้วย คดีนี้ทางพนักงานสอบสวนดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาชัดเจน
ตำรวจยืนยันนะในช่วงสายวันนี้ก็ได้ยื่น ขออนุมัติศาลออกหมายจับ
จับกลุ่มตัวดาบตำรวจสมพงศ์สุขนิรันดร์หรือดาบแดงพบหมู่
เขาก็ยืนยันออกมาเช่นเดียวกันว่าเขาออกหมายจับแล้วนายอัจฉริยะกล่าวเพิ่มเติมนะคะ
ตอนนี้ชมรมรับที่จะส่งทนายความติดตามคดีนี้ให้กับประชาชน เอาแบบฟรีเลย
ไม่ต้องจ่ายให้ทนายเพราะพฤติกรรมและการกระทำของดาบแดง
ช่อกงประชาชนชาวบ้านเขาไม่มีที่พึ่ง
คุณอัจฉริยะก็เลยบอกอ้าวทนายเดี๋ยวหาทนายจัดการให้แบบฟรี
ตัวเองเนี่ยก็จะติดตามเรื่องนี้เป็นระยะขอชาวบ้าน
ทำอย่างตรงไปตรงมาค่ะ
เป็นการยื่นมือเข้าไปช่วยแต่คุณอัจฉริยะเองเขาก็ค่อนข้างเชื่อถือตำรวจนะในพื้นที่นะคะ